คุณผู้ชมคะมีประโยคไหนบ้างที่ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกฟิลขาดที่สุด

ผู้ชายคนนี้ค่ะได้ยินคำว่าไม่มีเงิน

ไม่มีเงินฟิลขาดเลยคว้ามีดทำครัวฟันหัวเมียเลยค่ะ
ฟันเข้ากกหูข้างซ้ายเนี่ยลากยาวไปถึงท้ายทอย
เมียเลือดอาบนอนแบบหมดแรงหมดสภาพอยู่ตรงนี้

นี่ดีนะเพื่อนบ้านมาเจอนอนหมดสติไปแล้วนะ
เพื่อนบ้านมาเจอแล้วโทรแจ้งกู้ภัยให้รีบพาส่งโรงพยาบาลเขารอดนะคะ

ตัวสามีเนี่ยติดยาติดเหล้า

ขอให้ช่วยยกของเข้าไปในครัวหน่อยเมียทำกับข้าวอยู่
ยกไปให้แล้วก็บอกเออยกของมาให้

ขอเงินหกสิบบาทได้ไหมจะเอาไปซื้อยาสูบยาเส้นมาสูบ

ยกของเมียบอกไม่มี
แค่นี้เลยค่ะเมียบอกไม่มีเงินฟันหัวเมียเลย
น่าเศร้ายิ่งไปกว่านั้นลูกเล็กทั้งสองคน
คนโตเพิ่งจะสิบสองขวบเองนะผู้หญิงกับผู้ชาย

เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ลูกสาวคนโตกรี๊ดเลยนะแล้วร้องไห้
คือตามแม่ไปถึงโรงพยาบาลร้องไห้ตกใจหมดเลย

ลูกสาวยังบอกเลยว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อย
เพราะว่าพ่อชอบมาขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าไปซื้อยาสูบ
อะไรอย่างเงี้ยจนแม่บอกแม่ไม่มีจะให้แล้วอะ

คนเจ็บเนี่ยเธอชื่อพวงพกาค่ะเธออายุสามสิบหกปี
อย่างที่บอกโดนฟันเลือดอาบเนี่ยเห็นไหมเสื้อเปื้อนเลือดชุ่มเลือดไปหมดเลย
เพราะว่าบาดแผลอยู่เหนือใบหูซ้ายแล้วลากยาวไปถึงไทยทอย
เย็บไปสิบเจ็ดเข็ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองใหญ่ในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คนก่อเหตุคือสามีชื่อสหัสค่ะอายุสามสิบห้าปีเหมือนกัน
หลังก่อเหตุเสร็จก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนี่นี่คือสหัส
สหัสคนนี้แหละเอามีดฟันเมีย
มาคุยก็ยอมเปิดแล้วก็บอกไหนสหัส
ได้ตรวจสอบห้องครัวจุดที่ทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายกัน
ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

แล้วเมียบอกให้ผมช่วยยกน้ำไปให้หน่อย
พอยกเสร็จปุ๊บก็เลยบอกเออขอเงินหกสิบบาทได้ไหม
จะเอาไปซื้อใบยาสูบกับยาเส้นมาสูบ

ผมก็เลยฟิลขาดเลือดขึ้นหน้า

ฟันเข้าไปที่กกหูด้านซ้าย

เลือดสาดไหลท่วมร่างกายชุ่มเสื้อผ้ากระจายเต็มพื้นห้องครัวไปหมดเลย

เพื่อนบ้านมาเจอแล้วโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย

สหัสขอตรวจปัสสาวะหน่อยได้ไหม

อาการดีขึ้นนิดนึงก่อนแล้วต้องเรียกสอบปากคำว่าจะดำเนินคดีกับนายสหัสไหม
ลองฟังเสียงนายสหัสหน่อยดีไหมคะว่ากับคำพูดที่บอกไม่มีเงินเนี่ย

รบกวนรบกวนไปเอามีดมาให้ดูหน่อยที่มีดมีดมีดครัวเล่มนั้นนะ
ตอนนี้นางพวงภากายังรักษาตัวอยู่นะคะแต่ว่าเธอยังพอพูดคุยได้
เธอก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนี่นี่บาดแผลเห็นไหมคะ โอ้โห
คือมันลากยาวไปแบบโอ้ยแล้วมีดทำครัวไม่ใช่เล่มเล็กอะพี่
อุ๋ยฟุตนึงก็คือหนึ่งไม้บรรทัศน์นะ
คือเธอเล่าบอกว่าเธอทำกับข้าวอยู่ในครัวสามีมาขอเงินหกสิบบาท
เธอไม่มีให้จริงก็เลยทะเลาะกันถามว่าด่าด่าผัวไปหรือเปล่า
ถามง่ายด่าผัวหรือเปล่าก็ด่านี่ดูดูแผลแผลเย็บใหม่ใหม่เลยอะ
เธอบอกเธอก็ด่าผัวเธอไปเหมือนกันมันก็โมโหอะ
สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นโมโหกันทั้งคู่แล้วผัวเธอก็เลยเอาคว้ามีดเนี่ยมาฟันกกหูซ้ายเป็นแนวยาวแบบนี้เลย
ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กอยู่ในบ้านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เธอบอกเธอเสียใจมากเลยอะที่มันเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ให้ลูกได้ดู
ที่ผ่านมาถามว่าทะเลาะกันบ่อยไหมก็บ่อยแต่ไม่เคยรุนแรงแบบครั้งนี้มาก่อน
ก็ยอมรับแหละว่าสามีเคยติดยาตำรวจก็เคยเอาตัวไปดำเนินคดีก็หลายครั้งแล้ว
แต่ก็ปล่อยกลับมาแล้วก็วนเข้าสู่หลูบเดิม
ครั้งนี้ ทีมข่าวเราก็ถามว่าพี่พวงพกา พี่จะให้อภัยสามีพี่ไหม
เธอบอกยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันว่าจะให้อภัยแล้วกลับไปอยู่ด้วยกันไหม
แต่ที่แน่คงไม่ดำเนินคดีเพราะว่าสงสารลูกค่ะ
แล้วเมื่อวานเขามีอาการเมายาด้วยไหมครับ
ในร่างกายอยู่ อืม ใช่ใช่

ไม่มีแม่คนไหนทนได้หรอกที่ถูกลูกทำร้ายที่ลูกถูกทำร้ายแบบนี้
ติดใจเต็มเลยและอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย

ว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกแม่โดนตีโดนทำร้าย
ลูกแม่เนี่ยถูกลูกเขยทำร้ายมาหลายครั้งแล้ว
แล้วทุกครั้งก็เกิดขึ้นต่อหน้าลูก

แต่หลานแม่ต้องมาเห็นภาพพ่อแม่ทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้
ถึงลูกสาวแม่จะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะกลับไปอยู่กับลูกเขยไหม

เพราะแม่กลัวว่าลูกจะถูกทำร้ายซ้ำอีก
ตอนนี้ห่วงทั้งลูกห่วงทั้งหลาน
ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกของเด็กจะเป็นยังไงบ้าง รับรู้ตลอดลูกสาวเขาเล่าให้ฟังทุกครั้งแต่ ลูกสาวก็บอกว่าเขาทนเขารับได้แบบ เป็นไงเขาสงสารลูก แต่ครั้งนี้มัน
ครั้งนี้เห็นว่าคุณแม่เนี่ยอยากจะให้ลูกสาวเนี่ยเลิกกับสามีเลยใช่ไหม

ครั้งต่อไปมันจะแบบมันไม่แบบนี้มันจะรุนแรงเกินไปอะ

เราได้คุยกับแม่ของนายสหัสคนก่อเหตุด้วยนะคะ

แม่บอกว่าสหัสมันเป็นลูกคนสุดท้องนิสัยก็คือใจร้อนไม่ค่อยเชื่อฟังใคร
แม่เสียใจนะที่สหัสไปทำร้ายลูกสะพ้ายแบบนั้น
ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าแม่จะพูดว่าลูกแม่เป็นคนดี
แม่ไม่เข้าข้าง ถ้าลูกทำผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

มีอย่างที่ไหนมาทำร้ายเมียต่อหน้าหลานแม่ไม่โอเคไหนจะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

บอกว่าคือยังไงคือถ้าเมียบอกว่าไม่เอาความหรือรอคนเจ็บหายดีแล้วค่อยเอาความเรื่องทางคดีความแบบนี้เนี่ย

เรื่องนี้ตำรวจบอกแบบนี้เลยนะคะตำรวจตอบคำถามคุณผู้ชมทุกคนให้เลยว่า
ถึงแม้ว่าผู้บาดเจ็บจะไม่ติดใจเอาความแต่ตำรวจเนี่ยตรวจพบสารเสพติดในร่างกายของนายสหัส
เพราะฉะนั้นข้อหาเสพยาเสพติดดำเนินคดีแล้วแน่นอน

ส่วนคดีอาญาทางภรรยาเขาบอกเขาไม่ติดใจ